ครับ อยู่กับน้องกับแม่กับพ่อครับ ผมเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ลุกเดินไม่ได้ครับเวลาผมจะไปไหนผม
ก็กระเถิบไปครับ หลังก็คดครับ นั่งตัวตรงๆไม่ได้ครับ
ก็สงสารคือว่าตอนนี้เรายังมีแรงช่วยเขาแต่ถ้าวันไหนเราไม่มีแรงช่วยเขา
แล้วเขาจะอยู่ยังไงแต่ก็ทำเต็มที่ครับ
เพื่อลูกรักเขามากครับ ผมอยู่บ้านคนเดียวผมก็เขียนหนังสือครับ
ผมไม่เคยท้อบางทีก็ออกกำลังกายครับ
อยากได้เงินมาเป็นค่าเทอมน้อง พอน้องได้เรียนสูงๆแล้วจะได้สอนผมครับ
รักลูกคนนี้มากครับคือ ทุกอย่างของชีวิตแล้ว
ถึงเขาจะเป็นอย่างนี้แต่เราก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิด
อยากให้เขามีชีวิตที่ดีในวันที่เราไม่อยู่

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและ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
ที่เป็นแฟนแฟนรายการของเรานะครับ
ได้เวลาของเราแล้วครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
จากนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมจะได้พบกับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เป็นตอนพิเศษเป็นแคมเปญพิเศษของเรานะครับ
ในตอนที่ชื่อว่าร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
นักสู้รุ่นจิ๋ว
เปิดมาในรอบนี้นะคะเราทำกันมาถึงสองรอบแล้วนะคะ
รอบนี้เป็นรอบที่สอง น้องที่กำลังจะขึ้นมานะคะ ครับ
คือเป็นคนที่สองของนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วนะคะ
แต่ว่ากติกาเดียวกับผู้ใหญ่เลยค่ะเมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบเพลงนะคะ
ก็หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านครับ
ก็คงจำกันได้ดีว่าในคราวที่แล้วน้องการ์ตูนนะครับเด็กน้อยจากเชียงใหม่นะครับ
ก็รับไปแล้วนะครับสองแสนบาทโอ้โหสุดยอดจริง
คนที่สองสำหรับรอบนี้นะคะเรื่องราวชีวิตของน้องก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ
ครอบครัวต้องใช้ความเพียรเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่
หรือรวมถึงตัวน้องเองด้วยนะคะ เนื่องด้วยปัญหาสุขภาพนะคะ ครับ
ทำให้ไม่ได้เรียนนะคะแต่ก็มีจิตใจมุ่งมั่นที่จะมีความรู้ค่ะ
คุณผู้ชมคะอยากให้เปิดหัวใจทุกห้องเลยค่ะที่คุณผู้ชมมี
เพื่อต้อนรับเขาคนนี้ค่ะไปชมภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออาร์ต ชื่อจริงชื่อนันทวุฒิ นามสกุลวงละคร
อายุ สิบสอง ปีครับ เป็นคนจังหวัด
อุดร มาอยู่กรุงเทพครับ บ้านที่ผมอยู่เป็นห้องเช่าครับ
เป็นตึกชั้นสามครับอยู่กับน้องกับแม่กับพ่อครับ
แล้วก็มีผมครับสี่คนครับตอนเช้าพ่อก็หากับข้าว
เช้าเที่ยงไว้ให้ครับแล้วก็มีกระติกน้ำพวกนี้ครับ
พ่อแม่ก็ไปทำงานกันหมดน้องก็ไปเรียนหนังสือ
ผมก็อยู่บ้านคนเดียวครับ
ผมเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงลุกเดินไม่ได้ครับ
เวลาผมจะไปไหนผมก็กระเถิบไปครับ
หลังก็คดครับ นั่งตัวตรงๆไม่ได้ครับ
น้องอาร์ตเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับเซลล์สันหลังฝ่อ
คือว่าเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้บ้างเป็นบางส่วน
เวลาไปไหนเขาก็ต้องกระเถิบกระเถิบไปจะลุกเหมือนคนธรรมดาไม่ได้ครับ
เวลาที่เขากระเถิบคือเขาทำมือแบบเราไม่ได้เหมือนคนปกติ
เขาต้องใช้ข้อศอกค้ำแล้วแผลก็จะมีตามแขนตามศอกครับ
ก็สงสารคือว่าตอนนี้เรายังมีแรงช่วยเขา
แต่ถ้าวันไหนเราไม่มีแรงช่วยเขาแล้วเขาจะอยู่ยังไงบางครั้งก็คิดหนักเหมือนกัน
แต่ก็ ทำเต็มที่ครับเพื่อลูกรักเขามากครับ
สมัยก่อนผมทำงานรับจ้างเข็นของที่สำเพ็งครับ

ผมก็แบกน้องใส่บาพาลูกข้ามเรือไปทำงาน

หาข้าวหาปลาให้ลูกเสร็จอะไรเงี้ยครับ

แต่สมัยนี้เงียบมากครับงาน

แต่คือจะพาลูกไปไม่ได้เพราะกลับดึกก็ต้องเอาลูกไว้ห้องคนเดียว
ชื่อเจียงค่ะ เป็นแม่ของน้องอาร์ต
แม่มีลูกทั้งหมดสามคน น้องอาร์ตเป็นลูกคนกลาง
น้องอาร์ตเรียนถึงชั้นอนุบาลหนึ่งก็เลยเลิกเรียน
ครูบอกว่าต้องให้ผู้ปกครองต้องไปเฝ้าเวลาเด็กเข้าห้องน้ำ
แม่ก็ทำงานพ่อก็ทำงาน ก็เลยให้น้องไปเรียนไม่ได้
ถ้าไปเรียนโรงเรียนประจำต้องช่วยเหลือตัวเองได้มากกว่านี้
สงสารจ้ะแต่ว่ามันมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องดูแลกันไป
ทุกวันนี้แม่ทำงานรับจ้างขายของหน้าร้านแถวพาหุรัตน์จ้ะ
เข้าทำงานแปดโมงเช้าเลิกหกโมงเย็น

เวลาลูกอยู่บ้านคนเดียวก็เป็นห่วงเรื่องไฟไหม้อะค่ะเพราะอยู่คนเดียว
เวลาผมอยู่ห้องคนเดียวก็เหงาอยู่ครับ
ผมอยู่บ้านคนเดียวผมก็เขียนหนังสือครับ ฝึกเขียนครับ
จะได้เรียนรู้ไปด้วยครับผมไม่เคยท้อครับ
บางทีก็ออกกำลังกายครับ
ทุกวันนี้พ่อกับน้องสอนหนังสือผมครับ
นี่น้องสาวผมครับ ชื่อแตงโมเป็นครูสอนหนังสือผมครับ
เขาสอนเขียนหนังสือพวกนี้แหละครับดุอยู่ครับ
พี่อาร์ตเป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วก็คิดเลขค่ะ
นักเรียนคนนี้นะคะก็ตั้งใจเรียนค่ะ

พี่อาร์ตสองบวกสองได้เท่าไหร่ สี่

หกบวกหกได้เท่าไหร่

ห่วงคือว่าเขาอยู่ห้องคนเดียวเป็นภูมิแพ้

เขาก็จะเป็นไข้ต่อมทอนซิลอักเสบนี่เป็นประจำเลย

ถ้าไม่มีลูกคนนี้ก็ทำใจกันยาวแล้วครับ
ถึงเขาจะเป็นอย่างนี้แต่เราก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิด
อยากให้เขามีชีวิตที่ดีในวันที่เราไม่อยู่

อาร์ตก็รักพ่อครับ รักพ่อมากเลย
โตขึ้นผมอยากเป็นนักบินครับ
จะได้ขี่เครื่องบินส่งผู้โดยสาร
อยากได้เงินมาส่งเป็นค่าเทอมน้องครับ
พอน้องได้เรียนสูงๆแล้วจะได้สอนผมครับ
หนูจะสอนหนังสือพี่เองค่ะ
ขอบคุณนะที่สอนหนังสือพี่

ก็มาดูกันว่าวันนี้นะครับนักสู้ชีวิตของเราจะทำได้แค่ไหน
เขาต้องการแค่ไหนแล้วเราจะช่วยพวกเขาได้ขนาดไหน

แม้มือจะอ่อนล้าขาจะเดินไม่ไหว
แต่หัวใจไม่เคยหยุดฝันครับ

มากับพ่อกับแม่กับน้องครับ

คุณพ่อต่อคุณแม่เจียงและน้องแตงโมสวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

วันนี้น้องอาร์ตมาเป็นนักสู้ชีวิต รุ่นจิ๋ว

เห็นบอกว่าเป็นคนชอบเรียนหนังสือมาก

เพราะว่าอยากมีความรู้ครับ

ว้าวเจ๋งมาก
ไม่มีอะไรไกลเกินเอื้อมถ้าเราตั้งใจ
ตอนนี้ถ้าเทียบกันแล้วเราเรียนอยู่ชั้นประมาณไหนครับ
ประมาณจะขึ้นปมหนึ่งครับ

แต่ว่าไม่มีคนไปดูแลใช่ไหม

ตอนที่หยุดเรียนหยุดเรียนไปตอนชั้นอะไรครับ?
ชั้นอนุบาลหนึ่งครับ
อนุบาลหนึ่งก็ต้องหยุดเรียนแล้ว

เหรอ แตงโม สอนพี่อาร์ต

เริ่มสอนด้วยอะไรบ้างอะคะ

คือเวลามีหนังสือการ์ตูนอะไรอย่างนี้ก็อ่านได้เลย

อันนี้ ต้องไม่ปรบมือให้อาร์ตคนเดียว
ปรบมือให้กับแตงโมด้วยนะคุณครูนะคะ

อยากให้พี่เขามีความรู้ค่ะ

ภูมิใจไหมที่พี่เขาอ่านหนังสือออก

แตงโมว่าลูกศิษย์คนนี้เป็นยังไงบ้าง

เด็กดี
จากลูกศิษย์คนนี้ของคุณครูแตงโมเป็นเด็กดีแล้ว

อุ้ยตั้งใจเรียน
คุณพ่อค่ะแนวคิดเรื่องการสอนหนังสือเนี่ย

แต่คือไม่มีเวลาไปรับไปส่ง
เขาก็อาสาเดี๋ยวสอนพี่เองครับโดยที่เรา
เวลาเห็นเขาสอนหนังสือกันคุณพ่อรู้สึกยังไงคะ

กล้ามเนื้ออ่อนแรงเซลล์สันหลังฝ่อครับ
แล้วก็จะปอดไม่ดีหอบบ่อย

เราดูแลยังไงบ้างตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย
เริ่มแรกก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลเด็กค่ะ

พอเขาโตหน่อยหมอก็จะนัดห่างแล้ว
ให้แม่มาทำที่บ้านเองกายภาพเอง
ส่วนมากแม่จะมีเวลาตอนตอนเย็นเลิกงาน

เท่าที่ทำได้แต่ว่าก็พยายามทำทุกวัน
เพราะว่างั้นเส้นมันจะยึดถ้าเราไม่กายภาพ
เห็นบอกตัวอาร์ตเองก็เวลาอยู่ห้องก็ออกกำลังกายเองด้วยใช่ไหม

ได้เท่าไหนได้เท่าไหน เก่ง แล้วอีกข้างหนึ่ง เก่งมากสมัยก่อนยก ไหนข้างนี้ได้แค่ไหนลูก แล้วข้างนี้ล่ะข้างนี้ ได้เท่านี้ แค่นี้ครับ ข้างนี้ได้เท่านี้
ได้สูงอย่างนี้ไหม อันนี้คือดีขึ้น พอกายภาพแล้วก็ดีขึ้นใช่ไหม ไม่ครับ ครับ

ว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน
แตงโมไปโรงเรียนอาร์ตอยู่ห้องคนเดียว

เจอคนที่ทำงานกับพ่อครับ

นอกจากออกกำลังกายแล้วทำอะไรอีกบ้าง
บางทีก็เขียนหนังสือครับ

โดยการนำเสียงเพลงมาแลก

ทีนี้เดี๋ยวเราน่าจะมีเรื่องอีกมากมายเลยนะคะ

เพื่อให้อาร์ตได้มีเงินติดกระเป๋ากันก่อนในรอบนี้

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

อาร์ตบอกว่าจะเอาไปทำอะไรบ้างนะ
จะเอาไปส่งน้องเรียนครับ
แล้วก็จะเก็บไว้เป็นทุนเวลาที่ผมไม่สบายครับ

แผ่น๓ตัวนะครับจากจำนวนทั้งหมดหกแผ่นป้าย
พร้อมยังครับ สู้ไหม พร้อมแล้วครับ สู้ครับ
โอเคมา เอาละครับเพลงที่หนึ่ง
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่ง

ครับ เคยเปิดฟังเวลาเหงาๆครับ ครับ

ถ้าตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะตัวช่วยเนี่ยอาร์ตก็ใช้ได้เลยนะครับ ได้
เพลงนี้เป็นเพลงแรกนะฮะก็ไม่ต้องถามว่าจะสู้หรือหยุด
เพราะว่ายังไม่มีเงินสะสมอยู่ยังไงอาร์ตก็ต้องสู้
แต่ว่าตัวช่วยอย่างที่บอกถ้าอยากใช้ใช้ได้เลย
ถ้าเกิดไม่มั่นใจใช้เลยเพราะว่าถ้าเกิดผิดตั้งแต่เพลงแรกเนี่ย
ไม่ได้อะไรเลยกลับบ้านเลยนะครับ
เอางี้ดีกว่าพี่แตงโมขึ้นมาบนนี้หน่อยสิคะ
กอดให้กำลังใจแล้วพูดกับพี่อาร์ตหน่อย
อาร์ตน่าจะตื่นเต้นมากเลยแหละ

พี่จะสู้ พี่จะสู้

เอาละได้กำลังใจจากน้องสาวแล้วก็คุณครูนะฮะ
ทำหลายหน้าที่เหลือเกินเป็นทั้งน้องเป็นทั้งครู

ถ้าพร้อมเราจะไปกันเลยนะ นะครับ
ฟังอินโทรเพลงที่หนึ่งไปแล้วนะครับน้องอาร์ต

ใช้ได้ตั้งแต่เพลงนี้เลยนะครับ
แล้วน้องอาร์ตจะใช้

นี่เป็นการเปิดประเดิมเพลงแรกนะคะ
ถ้าไม่ใช้จะต้องร้องให้ถูกทุกคำนะคะ
ก่อนจะร้องอยากจะพูดอะไรกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องสาวไหมครับ
พ่ออาจจะสู้ๆนะครับ ไหนลูก

เพลงที่หนึ่งเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ สู้ครับ
สิบ่ถามเธอเคยรักใคร ก่อนมาเจออาย
สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมให้ได้
แล้วบ่
รักกันเท่าที่อยากรัก เท่าที่เธอรักได้ก็พอ
บ่เคยขอ ว่าอ้ายต้องเป็นคนสำคัญ
อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ
หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
แต่ชีวิตยังเป็น

แต่เธอจะให้เป็นไป
หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ
ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบาก
มีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ
ฮู้ไว้เด้อเธอเป็นจั่งใด
อายก็ยินดี
สิบ่หลังหากวันหนึ่งนั้น
ไอ้มันไม่ใช่
สิบ่ทวงบ่ขอใดใด
เหตุผลไม่ต้องมี
วันนี้ได้ดูแลเธอ
ได้มีเธอถือว่าโชคดี

ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน
อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ
หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้ง
นั้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ
รู้สึกยังไงบ้างในวันแรกที่ต้องทอดทิ้งกัน

คุณพ่อบอกอาร์ตว่าไงก่อนออกจากบ้าน

พ่อจะไปหาเงินให้หนู

เพราะว่าอาร์ตรู้ว่าพ่อออกไปหาเงินให้เรากิน ครับ ร้องได้ให้ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต